คุณผู้ชมวันนี้ค่ะในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
เดี๋ยวอาจารย์สุภาพจะมาขยายภาพให้เห็นกันแบบชัด
ปัจจัยอะไรที่ทำให้เศรษฐกิจไทยมันตกต่ำ
แหมวันนี้ดิฉันดูพาดหัวหน้าหนึ่งแล้วก็ใจหายเหมือนกันนะ
นายกโรงแรมเผยยอดเลิกจ้างพนักงาน หนึ่ง ล้านคนจากพิษโควิดแบบนี้

ต้องไปจับตารอดูการชุมนุมวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ด้วย
รวมถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูลด้วย
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันจันทร์เป็นวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
เป็นสัปดาห์ที่มีคำถามมากมายตามมาครับ
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ในบ้านเมือง
สถานการณ์การเมือง การชุมนุมสถานการณ์การเมืองในสภา
ดูเหมือนว่ามันโอบล้อมเข้ามากำลังจะถึงจุดสุกงอมเข้าไปทุกที
โดยเฉพาะ การนัดหมายชุมนุมกันในวันที่สิบเก้ากันยานี้
วันศุกร์ที่จะถึงนี้มีคนจับตามองว่า
มันจะลุกลามไปถึงไหนยังไง
นั่นคือปัจจัยนอกสภา
มันจะมีผลกระทบมันจะมีเรื่องแทรกซ้อน
มันจะทำให้เกิดเหตุอันไม่พึงประสงค์ขึ้นมา ได้หรือไม่

ลำพังแต่ เกิดวิกฤตเศรษฐกิจอย่างเดียว
ตอนนี้ก็ย่ำแย่อยู่แล้ว
ถ้าสถานการณ์การบ้านการเมือง
มันโหมกระหน่ำเข้ามาอีกมันจะเป็นยังไง
นี่ท่านก็ดูหัวข่าวเช้าวันนี้แต่ละข่าวเนี่ย
เป็นหัวข่าวที่ทำให้เราตระหนกตกใจ
เป็นทำให้หัวข่าวที่เราคิดว่าเอ๊ะมันจะเดินไปสู่จุดนั้นไหม
เรื่องภาวะเศรษฐกิจที่คุณน้ำแข็งบอกไว้เมื่อสักครู่
ในแวดวงของ การท่องเที่ยวการโรงแรม
ก็มีหัวข่าวใหญ่อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้
เป็นหัวข่าวที่บอกว่า นายกโรงแรมเผยยอดเลิกจ้าง
พนักงาน อันนี้เป็นข่าวใหญ่
ฉะนั้นลำพังแต่บ้านเมืองยังไม่เกิดวิกฤต
ทางการเมืองสถานการณ์เศรษฐกิจ
ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนก็ลำบากมากพออยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดวิกฤตทางการเมือง ซ้อนเข้ามาอีก
มันจะไปยังไง อันนี้คือคำถามข้อใหญ่เลยนะครับ
เพราะว่าทุกวันนี้ธุรกิจต่างก็เริ่มทยอยปิดตัว
ลดคนงาน เลิกจ้างคนงาน
แล้วสุดท้ายขึ้นมาคนก็ตกงานมากขึ้นมากขึ้น
คนไม่มีงานก็ไม่รู้จะเอารายได้มาจากไหน
คนไม่มีจะกินกำลังจะเกิดขึ้นมากขึ้น
มันจะเป็นเรื่องที่ ชีวิตเราไม่เคยเจอมาก่อน
คอยดูเถอะ สถานการณ์ ขณะนี้เท่าที่ดูหัวข่าวเนี่ย
แม้กระทั่งงบปีหกสี่

งบปีหกสี่สะดุดหนึ่งตุลาคมนี้ยังเบิกจ่ายไม่ได้
อาจจะช้าไปสักเดือนสองเดือน

ผลเช่น เงินเดือนเงินตอบแทนผู้สูงอายุ คนพิการ
ที่ถึงคราวจะต้องได้รับที่เขาได้รับกันทุกเดือนหกร้อย

และแม้กระทั่งงบท้องถิ่นเมื่อไปยังไม่ถึง

ละส่ำนครลำปางสั่งชะลอจัดจ้าง ทุกรายการ

ท่านดูสิครับว่าสถานการณ์มันเป็นยังไง
นี่ เรากำลังวิตกเรื่องสถานการณ์นอกสภา
ส่วนสถานการณ์ในสภา ก็เดินมาถึงจุดสุกงอมเข้ามาเต็มที
เรื่องของการแก้รัฐมนูลเรื่องของการแก้รัฐมนูล
เป็นตัวหนึ่งที่จะซ้ำเติมสถานการณ์นอกสภา
เพราะการแก้รัฐมนูลคือสิ่งที่นอกสภาเขาเรียกร้อง
ประชาชนปลดแอกเขาเรียกร้องให้มีการแก้รัฐมนูล
ตอนแรกก็ทำท่าจะรอมชอมไปได้
เพราะว่าทั้งพักฝ่ายค้านพักฝ่ายรัฐบาล
เขาเสนอแนวทางยื่นยัตติเข้าไปในการแก้ไขคือ
ให้มีสอสอรอ ให้มาจากการเลือกตั้ง
จุดรายละเอียดอาจจะต่างกันบ้างก็คือเอาสสรมาร่างรัฐมนูล
หรือไม่ให้มีทางมาเลือกนายกรัฐมนตรีได้
ตรงนั้นเนี่ยฟังฟังดูสวหลายคนเขาก็บอกว่าเขาไม่ขัดข้อง
เพราะว่าสถานการณ์ตอนนั้นกับตอนนี้ต่างกันไปแล้ว
อ้าวถ้าลำพังแค่ เรื่องปิดสวิตช์สวไม่ให้มาเลือกนายกก็น่าจะพอไปกันได้
อ้าว อยู่ๆพรรคร่วมฝ่ายค้านยื่นญัตติใหม่เข้าไป อีกร่างหนึ่งมีสี่มีสี่เรื่อง
คือนอกจากปิดสวิตช์สวไม่ให้ไปร่วมเรื่องนายกแล้วยังปิดสวิตช์สวไม่ให้มาเกี่ยวข้องกับเรื่องการปฏิรูปประเทศ
ไม่ให้สว มาเกี่ยวกับเรื่อง และจะแก้ไขเรื่องบัตรเลือกตั้ง
แล้วจะแก้ไขเรื่องที่ว่า ให้มีบทเฉพาะการที่ว่า คำสั่งคสช.อยู่เหนือบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญเนี่ย
อันนั้นต้องออกไปพอมีสี่ข้อนี้ตามเข้ามาปรากฏว่าท่าทีของสวเริ่มเปลี่ยนเลยครับ
ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้น ถ้าจะไปไม่รอด ถ้าไปไม่รอดสวแปดสิบสี่คนไม่ยกมือให้มันก็ไปไม่ได้
แม้กระทั่งสววัญชัยสอนสิริ ที่ออกมาประกาศเปรี้ยงเลยว่า
พร้อมจะยกมือรับหลักการ การแก้รัฐมนูล
แต่พอเจอยัตติใหม่ที่พ่วงเข้าไป สามสี่ เรื่อง
คุณวัญชัยก็ตั้งคำถามว่าพ่วงเข้ามาทำไมยื่นเข้ามาทำไม
ทำไมไม่เอาเรื่องเดียวก่อนอันนี้ก็ ก็จะเห็นว่า เป็นภาวะที่ในสภาไม่รู้จะทางออกยังไง
ถ้ายัตติรัฐมนูลไม่ผ่าน ผ่านไปไม่ได้สวไม่เอาด้วย
แน่นอนครับ การชุมนุมเรียกร้องนอกสภา ต้องเขม็งเกลียวมากขึ้น
เพราะนี่เป็นข้อหนึ่งที่เขาเรียกร้อง ฉะนั้น ตอนนี้ก็เลยได้ยินว่า
มีคนเสนอทางออกหนึ่งนายกรัฐมนตรีลาออก มิฉะนั้นแล้ว บางคนบอกว่า
อาจจะถึงขั้นมีรัฐประหารอีกรอบนึงอันนี้ยังไม่มีใครรู้หรอกครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แต่สถานการณ์มันเขม็งเกลียวเข้ามาทุกที เรื่องนายกลาออก
มีคนบอกว่าลาออกแล้วถ้ายังแก้รัฐมนูลไม่ได้ยังใช้รัฐมนูลเดิมอยู่
ยังไม่ปิดสวิตช์สวสวก็กลับมาเลือกนายกได้
ในที่สุดพลเอกประยุทธ์ก็กลับมาใหม่ไม่มีประโยชน์ที่จะยุบสภา
ไม่มีประโยชน์ที่ให้นายกลาออกถ้ายังไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะให้สว
เข้ามามีบทบาทมีหน้าที่มีอำนาจเลือกนายก
แต่ว่า มันก็ยังมีทางออกเล็กๆคุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ย
มีข้อเสนอว่าถ้านายกจริงใจที่จะเดินลงจากอำนาจ
ถ้าท่านลาออกหรือท่านประกาศยุบสภาให้ท่านส่งสัญญาณ ไปที่ บรรดาสวสองร้อยห้าสิบคน
บอกว่าไม่ต้องมาเลือกพลเอกประยุทธ์
แต่ว่าให้เลือกตามที่สวเสียงส่วนใหญ่สสเสียงส่วนใหญ่เขาต้องการ
ก็แปลว่าพักที่มีเสียงมากที่สุดในสภา ก็มีโอกาสที่จะมาเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล

การเมืองมันจะต้องคลายล็อกไปได้นี่เป็นข้อเสนอของคุณจตุพรนะ
ฉะนั้นมาถึงวันนี้วันต้นสัปดาห์
ต้องตั้งสติกันหน่อยครับว่า
การเมืองมันเดินทางมาถึงจุดที่ ทุกคนต้องช่วยกันชักฟืนออกจากกองไฟ

เหมือนนี้ก็ได้ยินข่าวว่านปช จากหลายจังหวัดต่างจังหวัด
กลุ่มเสื้อแดงคนเสื้อแดงเก่าอะ เขาเดินทางจะเดินทางเข้ากรุงเทพ เพื่อมาสมทบ
มาให้กำลังใจ กลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษาหรือกลุ่มเยาวชนปลดแอก
อันนี้ก็เป็นอีกสถานการณ์หนึ่งที่ทำให้เราเป็นห่วงว่า
การชุมนุมมันจะกลายเป็นเรื่องการเมือง และพอกลายเป็นเรื่องการเมือง
ก็ใช้วิธีตัดสินกันแบบการเมืองอันนี้จะทำให้พลังของนักเรียนนิสิต
นักศึกษา ถูกเบี่ยงเบนไปด้วยนี่เป็นสถานการณ์ที่เราคิดว่า
วันนี้สัปดาห์นี้จะต้องตามดูเรื่องนี้กันใกล้ชิด
มันใกล้ตัวเข้ามาทุกทีแล้วครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
ต้องติดตามกันนะฮะขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
เปิดประเด็นตั้งแต่วันจันทร์เลยก็ร้อนแรงเลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามกันตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ